ส่วนใครที่อยากจะไปเที่ยวแต่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหน
ผมแนะนำว่าขึ้นเหนือสุดไปเลยเชียงราย
ว้าวตอนนี้อากาศเย็นอากาศหนาวจัดเลยนะคะ
ผมว่าไปลองดูกันหน่อยไหมว่าที่นั่นหนาวหนาวขนาดไหน

หล่อนเตียวเดินออกห้วยภูผา ข้าล่องโตยมาเข้าดงป่าไม้
คือมันต้องลำช้าๆแบบชาวเหนือ

มันต้องช้าขนาดไหนคุณทำให้ดิฉันดูหน่อยสิ แต่ น้อยนี่น้อยนี่น้อยน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอดูมือนี่คือจีบหรือกีบหมูคะหรือยังไงคะ จีบแบบไหนนะขอดูหน่อย อ๋อจีบ จีบแบบนี้ไม่น่าจีบไม่ติด นี่ นี่จีบ จะบอกแค่ว่าที่
นั่นน่ะดีบรรยากาศดีที่เชียง
ที่วาดเอาไว้เลยล่ะครับ ที่นี่คือที่ไหน แม่ฟ้าหลวงดอยตุง ค่ะ
อำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายนั่นเองนะครับคึกคักมาก
นักท่องเที่ยวไปกันเยอะแล้วถามมาว่าอุณหภูมิที่นั่นเป็นยังไง
ยังไงคะ โอ้รู้สึกว่าจะประมาณ เลขตัวเดียวเท่านั้นเองคุณชิสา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
ดิฉันว่าคุณอ่านแบบภาษาไทยกลางๆปกติไม่ต้อง accent มากก็ได้
ของกินเขาก็เพียบ โอ้โหสตอเบอรี่เสียบไม้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ นี่ลูกชิ้นหรืออะไรคะ
มากดิฉันว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ
คือมันมีมากมายหลากหลายที่เป็นอาหารพื้นถิ่น
แล้วก็เป็นชาวมงชาวมงค์อะไรอย่างนี้
ที่เขาบอกว่ามาขายถึงที่เลยนะ

สุดยอดเห็นแบบนี้นะครับ
ลองไปเที่ยวดูเพราะว่าเขาเปิดเป็นงานเทศกาลเลย
เป็นเทศกาลแห่งความสุขที่มีชื่อว่า
แอลดอยม่วนใจเล่นชมชิมสไตล์
โกกรีนเต้าลมหนาวทั้งครอบครัว
เทศกาลสีสันแห่งดอยตุงครั้งที่หก

ก็จัดให้มันยาวจัดให้มันแน่นแบบนี้

ไปเขาจะได้ประทับใจ แล้วก็มีการแสดงมากมายให้ได้ชมกันด้วยนะครับ
สำหรับที่แห่งนี้แล้วเท่านั้นไม่พอครับนอกจากจะได้ดื่มดำกับความสวยงามของดอกไม้
หลากหลายสายพันธุ์แล้วใน งานเขามี กิจกรรมดีๆอย่างที่ผมบอกไป มีอะไร อีก
บนถนนคนเดินสายวัฒนธรรมที่สูงที่สุดในประเทศไทยแล้วนี่โอ้โหเคยเห็นไหมเคยเห็นไหม
ไปเล่น ไปแล้วไปแล้วไวมากเมื่อกี้ฟิวฟิวฟิวเลยทีเดียวนะครับ พลาดไม่ได้นะ โอ้โห
ลองไปกันดูพาคนที่เรารักไปหรือว่า พาครอบครัวไปก็ได้นะครับไปกับงานนี้
เทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีไปเก็บภาพบรรยากาศมาแล้วก็มาติดตามกันแบบนี้
ลองส่งมาให้เราดูก็ได้ถ้าใครที่ไปแล้วที่เชียงราย
ใช่สวนดอกไม้แม่ฟ้าหลวงดอยตุง จังหวัดเชียงรายชื่องานคือแอลดอยม่วนใจ
เล่นชมชิมสไตล์ Go Green โต้ลมหนาวทั้งครอบครัวในเทศกาลสีสันแห่งดอยตุง
ครั้งที่ห ก น่าประทับใจ นะคะดอกไม้ก็สวย บรรยากาศก็ดีอาหารการกินก็เลิศนะคุณผู้ชมชื่อ ยาวมาก ครับ อืม